หนึ่งคนนอกเหนือจากการเป็นผู้รักษาประตูแล้วนะครับ
ก็ยังเป็นทุกอย่างของทีมทั้งรองทางสโมสร

เศรษฐกรชัยชื่นตะหรือว่าชื่อเก่าคือสมคิดชื่นตะ

ฟุตซอลที่ไปลุยฟุตซอลโลกมาแล้ว
และเป็นอดีตมือหนึ่งของโลกเลยนะครับจากการจัดอันดับตอนนั้นนะครับ
ไปติดตามหน่อยนะครับว่าทุกอย่างของทีมที่เขาบอกกัน

หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลสโมสรไทเทคย้ำแผนการเล่นแก่นักเตะ
ก่อนที่จะเดินเข้าสู่สนามพร้อมลูกทีม
ไปยืนเฝ้าเสาในฐานะผู้รักษาประตู
ทำให้เศรษฐกรชัยหรือสมคิดชื่นตาในวัย สามสิบเก้า ปี
อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
ผู้ที่เคยผ่านเวทีฟุตซอลโลกมาแล้วสองสมัย
กลายเป็นผู้เล่นที่อายุมากที่สุด
ก็อยากเป็นโค้ชแต่เรายังไม่มีไม่มีคนที่มาแทนเราได้
แล้วเราก็ต้องการให้เด็กเล่นได้ดีไม่เหนื่อย
เราก็อยากให้เด็กมีแต้มให้เด็กอยู่รอดได้
งบประมาณการบริหารจัดการสโมสรไทเทคฤดูกาลนี้
ตั้งไว้ที่ สามล้านห้าแสนบาท
นอกเหนือจากผู้สนับสนุนโดยตรงของกลุ่มวิทยาลัยในเครือไทเทค
เศรษฐกรชัยสละเงินเดือนบางส่วน
และหางบสนับสนุนเพิ่มเติม

เราก็เล่นกีฬาฟุตซอลมากีฬาฟุตบอลมาตลอด
ออกนอกบ้านมาอยู่นอกบ้านตลอดไม่เคยให้เวลาครอบครัว
ช่วงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่รู้สึก
มีทั้งแม่มีทั้งหลานมีทั้งน้องมีทั้งญาติที่ให้กำลังใจ

นะครับแต่ก็จะสู้ต่อกับทีมทีมนี้นะครับ
รากเหง้าสโมสรไทเทคคือสโมสรศรีปทุมศรีสะเกษ

ฟุตซอลที่เติบโตจากรั้วมหาวิทยาลัยศรีปฐุม
จึงตั้งปณิธานที่จะพาสโมสรไทเทค
บนหลีกสูงสุดได้อย่างสง่างาม
พร้อมกับการสร้างนักฟุตซอลรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทน

คุณก็มีค่าตัวเพิ่มขึ้นมีเงินเดือนที่มากขึ้น
มันก็จะเป็นกีฬาอาชีพตามนโยบายของของผู้บริหาร
เราขายออกเงินก็เอามาเข้าสนับสนุนทีม

คุณมีโอกาสเล่นแล้วคุณต้องเล่นได้เต็มที่
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน